เอาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศขบวนคาร์ม็อบกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคาร์มอบที่พิเศษกว่าวันอื่นละกัน
เพราะเขาจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีรัฐประหาร

คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตยแล้ว

วันนี้สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ก็มีการจัดกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์รัฐประหาร

ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะคะ
ภายใต้การนำของนายนัทธวุฒิสายเกลือ
เครือข่ายขับไล่ประยุทธ์ค่ะ
กิจกรรมมีมาตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกานะคะ

หลังจากที่ขบวนคาร์มอบมาถึงที่อนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
หลังจากที่ขบวนคาร์มอบที่นำโดยนายนัทธวุฒิใสเกลือ
แก่นำเครือข่ายไล่ประยุทธ์

มาถึงจุดหมายที่อนุสาวรีประชาธิปไตยพร้อมมวลชน
เพื่อทำกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
ก็มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ
โดยการนำผ้าสีดำคลุมอนุสาวรีประชาธิปไตย
เพื่อสื่อความหมายถึงประชาธิปไตยภายใต้ถุงดำพร้อมกับแขวนป้าย
แล้วก็รูปของพลเอกประยุทธ์

สื่อความหมายเป็นการต่อต้านรัฐประหาร

บางช่วงนะคะนายนัทธวุฒิได้ขึ้นปราศัยบนรถขยายเสียง
ย้ำถึงความล้มเหลวการบริหารประเทศ สิบห้า ปีที่ทำรัฐประหารค่ะ
ประเทศยังย่ำอยู่แต่ที่เดิม
และวันนี้นะคะก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า
ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี เผด็จการก็ยังไม่ชนะ
และประชาชนก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ
มีแต่จะเพิ่มพลังขึ้นเรื่อยค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าประชาชนจะเอาหลังพิงกัน
ต่อสู้ขับไล่กับพลเอกประยุทธ์แล้วก็พระเด็จการต่อไปค่ะ
แล้วก็ในไม่ช้านะคะนายนัทธวุฒิก็บอกว่า
จะมีการจัดชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นอีกค่ะ
เช่นเดียวกับนายสมบัติบุญนามนงนะคะที่บอกว่า
เวลาสิบห้าปีถ้าบางคนไม่หลับหูหลับตาก็จะเห็นว่า
การทำรัฐประหารเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
ส่งผลมาถึงทุกวันนี้ทำให้ประเทศเกิดความเสียหายนะคะ
หากใครที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สิบเก้ากันยายน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คนเหล่านั้นจะต้องถอดบทเรียนความเสียหาย
และก็ไม่ต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณนัทธวุฒิแล้วก็บอกกรลายจุดค่ะ
เราได้พิสูจน์ให้เผด็จการได้แลเห็น ว่า
สิบห้าปี เขาก็ยังไม่ชนะ
เราก็ยังไม่ยอมแพ้
และมีแต่พลังของประชาชนที่จะเพิ่มขึ้นโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน
ถ้าเราไม่ตาบอด ถ้าเราไม่หูหนวก

เราย่อมถอดบทเรียน

การกระทำดังกล่าวเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
ได้ส่งผลสืบเนื่องมาถึงทุกวันนี้

ใครที่เคยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยึดอำนาจเมื่อ สิบเก้า กันยา

ผมคาดหวังว่าคนเหล่านี้จะสามารถทำบทเรียนนะครับ
และไม่ออกมาสนับสนุนแนวทางแบบนี้อีก
ขณะที่ภาพรวมของการทำกิจกรรมคาร์มอบขับรถชนรถถังนะคะ
วันนี้นายทวุฒิก็ยอมรับว่ามีเหตุป่วนเกิดขึ้นค่ะ

ก็คือใกล้กับศูนย์ประชุมศิริกิจค่ะ
แล้วก็กำลังติดตามความคืบหน้า
แต่ก็มีรายงานว่ามีคนบาดเจ็บสี่คนนะคะ
ซึ่งก็มีการบอกว่าการชุมนุมของทางกลุ่ม
เน้นการชุมนุมที่สันติไม่รู้แล้วก็ไม่มีการใช้ความรุนแรง
และหลังจากกิจกรรมจบในวันนี้
นะคะนายนัทธวุฒิก็บอกว่าจะกลับไปถอดบทเรียน
เพื่อนำไปใช้ในการชุมนุมครั้งต่อไป
และก็ยังไม่แย้มรายละเอียดนะคะว่าการชุมนุมในรอบหน้าจะเป็นในรูปแบบไหนค่ะ
และระหว่างที่นายธวุฒิกำลังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ถึงการเตรียมแผนที่จะถอดบทเรียนในการชุมนุมครั้งต่อไปนั้นนะคะ

ก็มีเสียงดังคล้ายประทัดติดกันสองครั้งเกิดขึ้นค่ะ
หน้าร้านเมธาวลัยสอนแดงทำให้มวลชนวิ่งกรูเข้าไปจุดที่มีเสียง

ซึ่งในช่วงระหว่างนั้นนะคะมวลชนก็ หวิดมีการปะทะกันนะคะ
แต่ก็มีคนตะโกนนะคะว่ามีคนที่แฝงตัวมาสร้างสถานการณ์
ซึ่งทางกาดของคนเสื้อแดงก็ได้เข้ามาห้ามกลุ่มวัยรุ่น
เพราะกลัวว่าจะมีเหตุบานปลายเกิดขึ้นค่ะ
คุณเขมสอนคุณอรัชพรค่ะการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายขับไล่ประยุทธ์นะคะ
ได้ยุติไปตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ
คุณนัทธวุฒิก็ประกาศยุติการชุมนุมค่ะ
แต่ว่าณขณะนี้นะคะบริเวณรอบอนุสาวรีประชาธิปไตย
ถ้าจากการติดตามการรายงานข่าวของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็จะเห็นว่ายังมีมวลชนยังมีกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนนะคะ
ที่ยังรวมกลุ่มกันอยู่บริเวณหน้าร้านแมคโดนัลนะคะ
ซึ่งก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ จะมีการเตรียมความพร้อม

แต่ว่าวันนี้ค่ะแยกดินแดงก็มีการเข้าไปประจำ

ไม่สามารถไปทำกิจกรรมที่แยกดินแดงได้เหมือนทุกวันที่ผ่านมาค่ะ
และนี่ก็คือภาพรวมของการทำกิจกรรม
รำลึกเหตุการณ์ สิบเก้า สิบเก้า กันยายน รัฐประหารค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ

ก็จริงวันนี้ช่วงเย็นฝนตกลงมาค่อนข้างหนักด้วย

แต่ก็ถือว่าไม่มีเหตุการณ์รุนแรงมากมายเกิดขึ้น
ใช่ค่ะก็เป็นไปตามที่แกนนำบอกล่ะค่ะ
เป็นการชุมนุมที่มีการขออนุญาตก่อนว่าจะไปพื้นที่ตรงไหนบ้าง
แล้วก็จะยุติการชุมนุมประมาณหกโมงเย็นนะคะ